มันมีฐานเรื่องของการหนีภัยสงคราม
น้องต้องไปในบ่อน้ำมุดน้ำลงไป
คุณครูก็โยนก้อนดินก้อนหินลงไป
แล้วก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไป
คุณผู้ชมเรามีภาพตัวอย่างเหตุการณ์นะฮะ
ลักษณะเดียวกันกับการเข้าค่ายลูกเสือแล้วก็เป็นฐานหนีภัยสงครามเหมือนกัน
ดูว่าเด็กนั้นต้องทำอย่างไรบ้างครับ

กลุ่มกันนะมีการถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
น้องที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือน้องปอนนะฮะน้องทองนพก้าวศรีทาอายุสิบห้าปี
นักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนบ้านนาเคาะตะบนกุฎโดนอำเภอห้วยเม็กที่กรสิน
ก็ไปร่วมกิจกรรมแบบนี้เหมือนกันครับนะฮะ
แล้วก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยเด็กก็ต้อง เรียบไปตามริมตลิ่งริมบ่อนะ
พอครูจะลองเหตุการณ์ปลาโครนลงไปน้องก็ต้องมุดน้ำหลบอะไรแบบนี้
แต่ครูก็มีการตะโกนเตือนนะ เขาก็บอกว่าอย่าลงไปที่ลึกนะ
แสดงว่าคุณครูก็ทราบเหมือนกันนะว่าบ่อนี้
เพราะถ้าเกิดไปห่างกว่านี้มันจะลึกไอ้ขอบบ่อมันยังเหยียบได้
เป็นดินเป็นเลนต่างอยู่เป็นกลุ่มอย่าลงไปลึก
อะไรแบบนี้นะฮะคือเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ต้องลงพื้นที่ไปสำรวจที่บ่อนี้นะไปตรวจสอบแล้วเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์เหมือนในคลิปที่เราได้ดูไปนี่แหละ
เหตุการณ์เป็นยังไงอ้าวเชิญคุณครูคนที่เป็นผู้คุมฐานมาด้วย
ชี้จุดสิว่าตอนทำกิจกรรมนั้นคุณครูบอกให้เด็กทำยังไงนะ
วัดความลึกของน้ำนะว่าจากขอบบ่อลงไปที่น้ำเนี่ยเท่าไหร่
เพราะว่าจุดที่พบศพของน้องปอนเนี่ยห่างจากขอบบ่อไปต้องเก้าเมตรนะฮะ
แล้วมันลึกต้องสามเมตรทีเดียวนะฮะส่วนครูผู้ดูแลฐาน
ฐานที่เรียกว่าหนีภัยสงครามเนี่ยบอกว่ากลุ่มของปอเนี่ยมีเจ็ดคนนะฮะ
พอมาถึงฐานนี้พร้อมกันกับกลุ่มของนักเรียนชั้นปสี่ ปห้า และปหก
เพราะมากันพร้อมกันหลายกลุ่มยืนยันว่าให้เด็กทำกิจกรรมที่ริมฝั่ง
ไม่ได้ให้ลงไปลึกแล้วก็ย้ำเสมอว่าอยู่เป็นกลุ่ม
อย่าลงไปลึกไม่แน่ใจเลยว่าตอนนั้นลูกศิษย์หายไปตอนไหน

นะฮะถ้าเกิดว่าทางครอบครัวของน้องปอนจะดำเนินคดี
ก็เข้าใจก็ให้เป็นไปตามกระบวนการ
เพราะเข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่

ฟังเสียงคุณครูที่คุมฐานนี้นะฮะ เสียใจก็ต่างกันเพราะครูก็ นอนไม่หลับ

โคตรเนี่ยเข้าไปเคารพศพแล้วก็คุยกันกับครอบครัวของน้องนะเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยากันต่อไปรวม
ที่เป็นคนคุมกิจกรรมนั้นด้วย

ไม่พอใจทั้งผอและครูนั่นแหละ

พยายามไปขอให้คุณครูช่วยถึงสามรอบ

อะไรอย่างนี้ยังดื่มสุรากันอยู่เลย
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องโรงเรียนและคุณครู

เพราะเสียใจกับการที่ลูกจากไป

ตำรวจจะเรียกทั้งผอและครู
ทั้งสองคนที่เป็นคนคุมฐานนั้น
รวมทั้งเพื่อนของน้องไปสอบปากคำทั้งหมดเลย

วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ที่สภ.ห้วยเม็กต่อไป

คือคนจัดกิจกรรมจัดฐาน

ไม่ดูแลเด็กให้ดีจนมีเด็กเสียชีวิต

อีกอันหนึ่งคืออุบัติเหตุ เพราะว่าเราผมตามดูแล้วคุณครูพยายามถาม อืมครับ
ผมก็เข้าใจแหละ คือพยายามถามว่าเด็กเนี่ย หายไปแล้วก็จมน้ำเนี่ยตอนร่วมกิจกรรมหรือเปล่า
หรือว่าตอนจบกิจกรรมไปแล้วตอนโรงเรียนเลิกไปแล้ว
คือครูก็พยายามจะหาข้อที่จริงมามาถามนะครับซึ่งอันนี้แหละต้องต้องพิสูจน์กันต่อไป
มันจะออกสองแนวทางนี้แหละครับแต่ที่สำคัญที่สุด
จะจัดกิจกรรมอะไรต้องปลอดภัยครับ นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย ด้วยความเคารพครับอืม
ก็ มาตรฐานความปลอดภัยก็ดูจะหละหลวมไปมาก
ใช่ไม่ได้นับจำนวนอะเนาะเพราะเด็กก็มาสามสี่กลุ่มพร้อมกัน
คุณครูก็ไม่ได้นับว่าเออเช็คชื่อก่อนไหมว่ามากี่คนกลับไปกี่คนอะไรแบบนี้
และกิจกรรมที่เกี่ยวกับทางน้ำเห็นใครสวมเสื้อชูชีพบ้างไหมคะ
ไม่มีแล้วน้องก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะครับ